ก่อนที่จะถึงพิธีไว้อะไรให้กับคุณแตงโม
เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพที่คุณแตงโมเขามีการจัดพิธีศพให้กับคุณพ่อก่อนแล้วกัน
ในงานนั้นก็เรียบง่ายแต่ว่าทราบซึ้งคุณผู้ชมครับ
ย้อนให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับที่คุณแตงโมเนี่ย
เขาจัดพิธีไว้อะไรแล้วก็ชาปนกิจให้กับคุณพ่อโสพล พัชระวีรพงศ์
อย่างเรียบง่ายที่ชาปนสถานคริสเตียนคิตจักรเมธาดิสรังสิตครองสี่
ในวันนั้นก็มีญาติพี่น้องนะฮะรวมทั้งศิลปินเพื่อน
ดาราในวงการบันเทิงไปร่วมงานไว้อะไรแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแตงโมกันเยอะแยะมากมายครับ
รวมไปทั้งคุณแต๊งด้วยอดีตคนรักเก่าที่ไปร่วมให้กำลังใจคุณแตงโมด้วย
ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้มีความเคลื่อนไหวได้อ่านให้ฟังไปแล้วนี่คุณแต๊งก็ไปด้วย
ไปร่วมงานแต่ว่าคุณโตโน่เขามีการส่งพวงหลีดไป
ไปร่วมไว้อะไรในครั้งนั้นนะครับแล้วก็มีคุณโบแน่นอน
ก่อนที่จะนำอธิษฐานอ่านพระวจนะนามัศกาลด้วยบทเพลงในเวลาของพระคริสต์
ก็ตามหลักของศาสนาจากนั้นคุณแตงโมนะฮะก็ต้องขึ้นไปกราบประวัติของคุณพ่อ
แล้วก็มีการกล่าวไว้อาลัยให้กับคุณพ่อโสพลเป็นครั้งสุดท้าย
ย้อนไปฟังเสียงคุณแตงโมในช่วงของการกล่าวไว้อะไรให้กับคุณพ่อโสพลหน่อยครับ
ในวันนี้ที่คุณพ่อไปอยู่กับพระเจ้าแล้วน้องจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีให้ส่งกับพระองค์ของเลือกเรา
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือเป็นช่วงเหตุการณ์เมื่อปีหกสามนะคะ
ตอนเดือนกันยายนปีหกสามที่คุณพ่อโสเสียชีวิต
ใช่ครับให้ย้อนให้ดูบรรยากาศตอนนั้นนะครับซึ่ง
หลังจากคุณแตงโมได้ขึ้นไปกล่าวไว้อะไรให้กับคุณพ่อโสพลเป็นครั้งสุดท้าย
ก็มีการนามัศกาลด้วยบทเพลงพระเจ้าดีต่อฉันก่อนจะแบ่งปันคติธรรมนะครับ
ต่อมาคุณแตงโมก็เป็นตัวแทนขอบคุณผู้ที่ไปร่วมงานครับ
แล้วก็ศาสตราจารย์ทงชัยเองท่านก็ได้อธิษฐานเผื่อครอบครัวผู้ล่วงลับด้วย
ในช่วงของการยืนไว้อะไรก่อนที่จะมีการวางดอกไม้แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจนะครับ
ก็มีคุณแม่นี่แหละครับคุณแม่พานิดาแล้วก็คุณอิสรินหรือว่าคุณกติกนี่แหละนะฮะ
ไปร่วมไว้อะไรนี่คุณกติกก็ไปยืนข้างคุณแม่เลยนะครับ
คือคุณกติกก็คอยดูแลคุณแม่กับคุณแตงโมตลอดเวลาในงานนี่แหละครับ
ปรากฏภาพถ่ายภาพในภาพนี้ด้วยกันด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ภาพในปี หกสาม ที่คุณตังโมเคยไปกล่าวคำอาลัยให้กับคุณพ่อโส นะฮะ
คุณผู้ชมคะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม
ก็เป็นงานของคุณตังโมเอาจริงคุณทัศนัยคุณผู้ชม
พอเราเห็นภาพแบบนี้มันก็สะท้อนแล้วก็มันก็มีความเศร้าใจเหมือนกันนะคะ
งานในครั้งนี้ทุกคนตั้งใจที่จะจัดให้กับคุณตังโม
เหมือนกับเป็นการส่งนางฟ้ากลับสู่สวรรค์